ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
วันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการเรียนการสอนแบบทันสมัย
ตอนนี้ในบ้านเรากำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง
เพราะว่าสะดวกรวดเร็วเรียนที่ไหนก็ได้

เรียนผ่านเว็บไซต์แบบนี้ก็ได้ข้อมูลข่าวสารมากมาย
แต่ว่าวิธีการเรียนการสอนแบบนี้มีประโยชน์และมีความสำคัญอย่างไร
และใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาส่งเสริมการเรียนการสอนบ้าง
ติดตามรายงานจากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์กันครับ
คอร์สเรียนธุรกิจที่สามารถเรียนผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์
จากที่บ้านได้กำลังเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น
ซึ่งคนวัยทำงานหลายคนเริ่มต้องการหาความรู้เพิ่มเติม
เพื่อทำอาชีพเสริมและสร้างรายได้นอกเหนือจากงานประจำ
สมัครเรียนตามสถาบันต่างๆ

เราก็กลัวว่าถ้าสอนทุกวันเสียงจะแหบ

การใช้ภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งส่วน

แม้กระทั่งมีข้อสอบออนไลน์
และหนังสือที่สามารถโหลดมาปริ้นได้ทันที
ไซต์ที่เปิดสอนออนไลน์ต่าง
จึงต้องพัฒนาระบบตลอดเวลา

เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของผู้มาสมัครเรียน

ให้สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่สะดุด
ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน
มีผู้มาสมัครเรียนคอร์สออนไลน์บนเว็บไซต์มากกว่า หกหมื่น คน

ที่มาร่วมเป็นอาจารย์สอนผ่านทางเว็บไซต์นี้มากกว่า หนึ่งร้อย คน
คอร์สที่เปิดสอนแบ่งออกเป็น แปด หมวดหมู่
การพัฒนาตนเอง คอมพิวเตอร์ ภาษา

และหมวดหมู่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดคือไลฟ์สไตล์
แต่คอร์สที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
คือการเงินการลงทุนและการทำธุรกิจ
โดยมีค่าสมัครเรียนตั้งแต่ ห้าร้อย บาทไปจนถึง สามพัน บาท
แนวคิดคือเราก็ต้องการจะแก้ปัญหาให้คนทำงานนะครับ
แล้วเราก็พบงานวิจัยว่าคนอยากเรียนเยอะมาก
แต่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนเขาไม่มีเวลา
เพื่อให้คนเนี่ยสามารถเรียนทุกสิ่งที่เขาต้องการได้
จากที่บ้านว่างเมื่อไหร่ก็ดูได้
มีเวลาแค่ สิบห้า นาทีก่อนนอน ก็ดูได้แล้วแล้วเกิด

แล้วก็ว่างๆค่อยกลับมาดูก็ได้
แม้จะเป็นการเรียนผ่านทางออนไลน์
ซึ่งไม่ได้มีการตอบโต้โดยตรงระหว่างผู้เรียนและผู้สอน
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้เรียนและผู้สอน
และระหว่างผู้เรียนด้วยกันเอง
จากพฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟนของคนในปัจจุบัน
ทำให้การโหลดข้อมูลไฟล์วิดีโอมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
และทำให้มีคนเริ่มหันมาสมัครเรียนผ่านทางออนไลน์เพิ่มขึ้นเช่นกัน ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน